คุณผู้ชมค่ะเรื่องต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าจริงแล้วคู่นี้
เขาเป็นคู่อริสัตรูกันมาไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่ตำนานเรื่องเล่าตอนไหนนะ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าตุ๊กแก่เวลาร้องมันร้องว่ายังไง
ยังไงตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก่ เฮ้ยตับตับตับตับก็มี ตับแก่ อ่า
ใช่ไหมตับแก่แปลว่าคนในสมัยโบราณเขาบอกว่าเวลาตุ๊กแก่มันร้องว่าตับแก่เนี่ย
มันเหมือนร้องเรียกงูเพื่อที่ว่าเหมือนจะแบบจะให้งูไปกินตับ
เหรอ เออแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวความเชื่อต่างๆเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
แต่รู้ว่าตุ๊กแก่กับงูเขาเป็นคู่ศัตรูกันจริง
เหรอเอาเป็นว่าฟังดิฉันแล้วกันนะคะคุณ คือจริงๆแล้วมันเป็นภาพนาทีระทึกนะคะกล้องวงจรปิด ครับ
ของหอพักแห่งหนึ่งเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้มันเป็นภาพการต่อสู้กันระหว่างเจ้างูเขียว
ปะทะกับเจ้าตุ๊กแก่

ภาพเมื่อกี้กล้องวงจรปิดแต่ภาพอันนี้โทรศัพท์แน่นอน
ชัดมากเลยเขียวน้ำเงินเหลืองอะไรเนี่ยมาหมดเลย

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักเลขที่เก้าสิบหกทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลบางวัว

เจ้าของหอเขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณสิบโมงสี่สิบเนี่ย
อย่างแรกแอ๊กใช่เขาเดินไปดูแล้วก็พบว่าเฮ้ยงูเขียวมันกำลังรัดเจ้าตุ๊กแก่อย่างแน่นแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะนี่
คือเขาพยายามจะช่วยเหลือเจ้าตุ๊กแก่ด้วยการแยกพวกมันออกอะ ห้านาทีแยกกันแยกไปแยกมา แยกกันแยก
จนสุดท้าย ศึก ครั้งนี้ ตุ๊กแกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป และ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว โอ้ ตุ๊กแก ยังไง โอ้ ตุ๊กแก
แต่เจ้าของหอคาดการณ์เอาไว้ว่านั่นแหละงูเขียวกับตุ๊กแกมันเป็นคู่ศัตรูกัน
แล้วเวลาตุ๊กแก่มันร้องอะตับแก่ตับแก่เนี่ยงูเขียวอะมันจะมากินตับตุ๊กแก
แต่เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับตุ๊กแก่กับงูเขียวที่เล่าสู่กันฟังมันเป็นความเชื่อ
แต่ว่าที่เป็นความจริงก็คือมันเป็นวัฒนาจักรของสัตว์ สัตว์ที่แบบว่าเหมือนมันเหมือนแบบสัตว์มันจะต่อสู้กันเพื่อความเป็นแบบเป็นใหญ่อะ จริง
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กหรืออะไรอย่างนี้เหมือนก็ซิล่าปะทะคิงคอง
ลากเป็นเรื่องหนัง ไม่เกี่ยว
ก็แข่งกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้
หาอาหารไหมกินพวกมะลงแมลงอะไรกินสัตว์เล็กกว่านะแต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินมานานนะ
แต่บางครั้งตุ๊กแก่ก็ชนะงูก็มี
เคยได้ยินเหมือนกันก็คือตุ๊กแก่มันงับหัวงูเอาไว้แบบนี้
ก็มีเหมือนกันมันเป็นวัฒนาจักรของสัตว์อันนี้ให้ดูกันนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยละกันค่ะ